จำกันได้มั้ยเพลงนี้เพลงดังผิดไหมทีไม่ไปหัวดังมากไม่ต้องการพบเจอ
พอแล้วโอเคนะนี่แหละชื่อเพลงว่าผิดไหมนั่นเองของวงฟาเรนไฮโด่งดังมากยุค เก้าสิบ
ค่ะบันเทิงไทยรัฐคว้ามาอัปเดตกันหน่อยพี่ไม่ได้เจอกันนาน
ซายเปิดใจว่าหมดสัญญากับค่ายเก่านะ

ที่ผ่านมาก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ไปบ้าง
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันยังไม่ปังเท่าไหร่
พอเจอวิกฤตโควิดที่ผ่านมา สองสาม ปี
โอ้โหเจ็บหนักเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นะคะพี่ซายและวงฟาเรนไฮเนี่ยเป็นไงกันบ้าง

งานจงงานจ้างงานโชว์ตัวทั้งหลายติดต่อมา
ยินดีฟาเรนไฮพร้อมคืนชีพค่ะ
ร้องเพลงกันได้เพลงผิดไหมที่ไหนอะไรอย่างนี้
รับรองได้ทั่วราชอาณาจักรค่ะ ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเจอ ไม่ต้องการ
ใคร ก็ถ้าเป็นช่วงโควิดก็ก็อาจจะมีการแบบแยกย้ายกันบ้าง

แล้วก็ซายก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตมาประมาณปีครึ่งเลยค่ะ

ติดต่อกับทางมือกีต้าซ้ายได้เลยค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกับแฟนแล้วก็กับเพื่อนทุกคนนะคะ
ขอบคุณทางไทยรัฐมากๆที่วันนี้มามาดู ขอบคุณค่ะ กันได้ยังจำกันได้
ที่ยังจำไซส์ได้นะคะ ติดตามผ่านโซเชียล
ของพี่ๆกันได้เลยนะคะวงฟาเรนไฮฟื้นคืนชีพแล้วแหมว่าแต่คนไหนพี่ซายคนไหนพี่แจ๊กกะลีนนะเนี่ย โอ้ยแยกไม่ออกเลยจ้าเออนะคะคิดว่าฝรั่งทั้งคู่ก็สวยแพ็คคู่ไปเลยนะคะ